ปีนี้ถือว่าถือว่าแย่นะครับ
แต่ปีหน้านี้ถือว่าหนักกว่า
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับภัยพิบัติเป็นไงบ้างอาจารย์
น่าจะหนักนะครับ
ม็อบนี่อาจจะเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมือง
ยุบสภาแล้วก็หลังจากนั้นปลายปี
ก็อาจจะมีเหตุการณ์ปฏิวัติตามดวง
จริงเราจะคุยกันในดวงในปี

เริ่มด้วยเรื่องแรก เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างครับ อืม
ปีนี้ถือว่าถือว่าแย่นะครับ
หนักกว่าอีก อ๋อ ครับ เป็น ถือว่าเป็นปีที่สุดๆนะครับ

ที่จริงเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ถือว่าหนักมากครับ
อาจจะเราอาจจะเจออะไรหลายเรื่อง

เพราะที่ที่เป็นไปได้นี่เพราะว่า
เรามีดาวมฤตยูเข้าทับดวงบ้านเมือง
แล้วก็ที่สำคัญที่ปีหน้าหนักกว่าปี หกสองเนี่ย อืม
เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยตั้งฉาก
คือเสริมย้ายจากขึ้นมาจากธนูมาเข้ามังกร

เพราะว่าในประวัติศาสตร์ของเมืองไทยไม่เคยมี
ไม่เคยมีที่ดาวสองดวงนี้มาตั้งฉากกัน

แล้วก็มีเรื่องภัยพิบัติด้วยนะ ครับ

อันนี้สามเรื่องเนี่ยหนักหนานะครับ
เศรษฐกิจขาไหนจะจะร่วงก่อนครับ

น่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านการส่งออก
แล้วก็กระทบกระเทือนมามาถึง บุคคลทั่วๆไป

โดยเฉพาะรากหญ้าเนี่ยปีหน้าน่าห่วง
ข้าวยางพารางานเกษตรทั้งหมด
การเกษตรเนี่ยส่งออกก็จะมีทางด้านเกี่ยวกับ
ตลาดทุน แล้วก็เกี่ยวกับ แรงงาน

ปลดจากงานเยอะขึ้น แล้วก็ตาม อืม
โรงงานต่างๆนี่ก็ปิด ลงไปนะครับค่อนข้างเยอะ

แต่ถ้าการเมืองเนี่ย น่าจะร้อนแรง

มากมากกว่ามากกว่าทุกอย่าง

เพราะว่าอันนี้การขัดแย้งจะมากขึ้น
แล้วก็มฤตยูเนี้ยจะอยู่

หกห้า เพราะฉะนั้นเราจะมี
การขัดแย้งกันตลอดนะครับ
อาจจะเริ่มทวีความ

อันนี้ต้องต้องต้องพยายามหันหน้ามาคุยกัน

คนต่างประเทศมีผลไหม จะมีผลทำให้ความขัดแย้งมัน ลุกลามบานปลายไหมเออ
หรือว่าคนในประเทศ ที่เราเห็นตัวละคร คิดว่าในประเทศเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ย
หนักกว่า น่าจะมีการเดินบนท้องถนนถูกไหมฮะ หนักกว่าแรงกว่า
อาจจะขัดแย้งแล้วก็มีม็อบต่างๆม็อบนี่อาจจะเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมือง
มากขึ้น เพราะตรงเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะเกิด อะไรขึ้นมาได้ ครับ ครับ
คนจะเดินบนท้องถนน คิดว่ามันจะแตกต่างไปจากเดิมบ้าง อืม
แต่ว่ามันจะมีวิธีการใหม่ๆอะไรเกิดขึ้น ช่วงเดือนไหนฮะ
ที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษอาจารย์ ที่ระวังมากก็น่าที่จริงจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีไปเลย
อันสืบเนื่องมาจากหัวข้อแรกที่เราบอกมาเศรษฐกิจ ไม่ดี น่าจะมาจากเศรษฐกิจใช่ครับ
เพราะว่าความ ยากแค้นเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเรียกว่าข้าวยากหมากแพง
รัฐบาลเอาไม่อยู่เหรออาจารย์ตามดวงแล้ว
ถ้าดาวเสาร์มาอย่างนี้ค่อนข้างยากนะครับ

ที่จริงมีสิทธิ์นะครับ อาจจะช่วงสักดาวเสาร์ขยับนั่นแหละ
มีนา ประมาณมีนาหรืออาจจะเกิดก่อน เป็นไปได้ครับ

อืม ไม่รู้มันเกิดอะไรเพราะมันมันมันมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งอะ

ประมาณมีนาไปถึงเดือนพฤษภานะครับ

และเหตุการณ์เหล่านี้มันจะกินระยะเวลา
กว่าจะตั้งขายได้ก็หลายปีอย่างที่อาจารย์บอก

เราจะไม่มีการเลือกตั้งจนถึงปี หกสิบห้า ถูกไหมฮะ?
อาจจะเกิดอะไรอย่างที่บอกแล้วก็อาจจะอาจจะต้องหยุดอะไรไปพักหนึ่ง

ไม่ไม่ใช่อาจจะมีเรื่องเอ่อการเคลื่อนไหวอะไร
ยุบสภาแล้วก็หลังจากนั้นปลายปีก็อาจจะมีเหตุการณ์ปฏิวัติตามดวง
ที่จริงตามดวงเนี่ยเรารู้ไว้มันก็ดี
แล้วก็ถ้าคิดว่าเราจะไม่ให้เกิดตรงนั้น ก็พยายามมาคุยกัน อื

หันหน้าคุยกัน เพราะไม่งั้นดวงดาวมันจะไปถึงขั้นนั้น
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับภัยพิบัติเป็นไงบ้างอาจารย์

หนักเพราะว่าเราจะมีอาจจะมีอะไรที่เราไม่ค่อยได้เกิดไม่เคยเกิด

ภัยแล้งเนี่ย จะเกือบตลอดทั้งปีนะ
อาจจะอาจจะเรื่องน้ำเนี่ยเราจะอาจจะต้องแบ่งปัน

เวลาท่วมก็ท่วมเยอะแต่ว่าการท่วมเนี่ยจะน้อยกว่า ภัยแล้ง
ภัยแรงนี่สักประมาณตามดวงช่วงไหนครับอาจารย์
อาจจะเริ่มหลังปีใหม่เนี่ยเป็นต้นไป

จะเยอะ ก็ก็ สึนามิที่อาจารย์เคยทายนักทายหนา
จะ เกิด ก็น่าเกิดเกิดนะครับ เป็นไปได้ ปี นี้มีไหมฮะ
เป็นแถบ อาจจะใกล้ๆที่เดิมใช่ สมมติอ่าใช่ครับ สุมาตราอะไรเงี้ยเหรอ ดวงต่างประเทศนะฮะอาจารย์
ถ้าต่างประเทศเขาก็น่าจะคล้ายๆปีนี้
คือยังขัดแย้งอะไรกันทางด้านด้านการค้าด้านอะไรกันอยู่
แล้วก็แต่ปีหน้าจะแรงขึ้น
มหาอำนาจที่เห็นฟัดๆกันอยู่เนี่ยใช่ใช่ครับ

ก็อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ปี หกสาม
ที่เราอาจจะต้องไปกับเขานิดหนึ่ง

ก็น่าจะใกล้เคียงครับเพราะว่า
ความขัดแย้งที่ที่มันมันมันเหมือนระเบิดออกมา
เราจะเป็นสงครามโลกแบบที่เราคุ้นชินกันไหมครับ

สงครามไซเบอร์ จะเกิดขึ้น อืม จะเกิดขึ้น

ถึงบอกให้เราวางตัวกลางเราอย่าไปยุ่งกับเขา
นะครับ ถึงบอกปีปีหน้าเนี่ยเราต้องรอบคอบเตรียมตัวให้ดี
ทำใจให้หนักๆ ทำใจหนักหนักแน่นครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงการบันเทิงเป็นไงบ้างอาจารย์อืม

คือธุรกิจไม่ได้เฟื่องฟูเหมือน ปัจจุบันอาจจะ

แต่ปีหน้าปีหน้าจะเงียบไปตามเศรษฐกิจ
อันนี้คือทุกอย่างมันจะเป็นไปตามเศรษฐกิจ

เมื่อกลัดกระดุมเม็ดแรกคือเศรษฐกิจไม่ดีหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะไม่ดี

ดาราปีที่ผ่านมาคือปีนี้ที่เราคุยนะฮะ

ปีหน้ามีข่าวร้ายอย่างนี้เยอะมาก ปีหน้าจะมีแต่ไม่ไม่เยอะเหมือน
ปีนี้ ครับวงการสื่อมวลชนอาจารย์เป็นไงบ้าง สื่อมวลชนก็เหมือนบางบางบางบางบางแห่งนี้ก็จะเงียบเงียบหงอยๆไป ก็มีนะครับ อาจจะเยอะขึ้นใช่ ทยอยปิดตัวกันเยอะ lay off คน

และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดในปี

อาจารย์บอกผมเสมอว่าสิ่งที่อาจารย์ทายถูกอาจารย์จะดีใจมากถ้ามันไม่เกิด
ใช่นะครับ เพราะว่าเอ่อพอไม่เกิดเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจว่าตรงนี้มัน
หรือเราอาจจะคล้ายๆคอยระวังกันอะไรเงี้ยนะครับ
ขอให้มันไอ้สิ่งที่ไม่ดีมากขอให้มันไม่แม่นแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ย
แต่ก็จะพยายามอิงเรื่องดวงดาว อันนี้เป็นเป็นศาสตร์ที่จะพยายาม คือคงไว้รักษาไว้
แล้วก็แต่ตรงนั้นไม่อยากให้เกิดตามอย่างนั้นตรงๆทุกเรื่องนะครับ
ที่เตือนก็เพราะว่ารักที่เตือนก็เพราะว่าห่วง
ใช่แล้วบางทีก็เตือนให้เขาให้เขาไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตรงการทำบุญเนี่ยสามารถช่วยได้
อย่างเช่นผู้นำในรัฐบาลอะไรอันเนี้ยถ้าทำหรือว่ารัฐมนตรีต่าง
ถ้าทำบุญกันเยอะๆอันเนี้ย อันนี้ช่วยได้มาก นะครับอืม ครับ

ขอให้ไม่แม่นในเรื่องที่ร้ายนะฮะอาจารย์
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ยินดีวันนี้ได้
ครับครับสวัสดีครับ